ว่าปีนี้เป็นปีทองของสาวโบเมลดาจริงเลยนะคะงานชุกมากเลยค่ะ
ล่าสุดเนี่ยบอกเลยว่านอกจากงานละครจะแน่นแล้วนี่ไปรำบวงสวงพญานาคกันมาด้วยค่ะ
บอกเลยว่าคนปรบมือกันเกลียวแน่นวัดเลยค่ะ
เมื่อวานนี้วันออกพรรษานะคะเจ้าตัวได้รับเกียรติไปร่วมพิธีบวงสวงพญานาค
ลานวัดไทยเขตเทศบาลตำบลโพนพิสัยอำเภอโพนพิสัยที่หนองคายค่ะ
นางเอกสาวคนสวยโบเมลดาได้ร่วมฟ้อนรำกับบรรดานางรำกว่าพันคนเลยนะคะ
ก็แต่งกายด้วยความสวยงามแล้วค่ะท่ามกลางแฟนที่มารอชื่นชมดาราสาวกันแบบเนืองแน่นนะคะ
ซึ่งโบเองก็ได้ฟ้อนรำอย่างอ่อนช้อยและสวยงามมากค่ะ
เรียกเสียงปรบมือกันเกลียวดังสนั่นไปทั่ววัดเลยทีเดียวไปชมภาพเต็มๆกันอีกครั้งค่ะ
สวยมากค่ะปีก่อนถ้ายังจำได้ก็จะมีทั้งยาย่าทั้งแต้วนะคะ
ปีนี้ก็เป็นโบเมลดาแต่ก็รำได้งดงามอ่อนช้อยไม่แพ้กันเลยค่ะ
แฟนเนี่ยต่างก็พากันชื่นชมนะคะบอกว่าน้องเนี่ยรำสวยมาก
แล้วก็กิริยามารยาทอ่อนช้อยงดงามค่ะ
โอ้ลีลาไม่ธรรมดาจริงนะคะเดี๋ยวดูแล้วกันว่าปีหน้า
จะเป็นคิวใครได้ไปแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ